ส่วนเรื่องนี้เราก็ตามความคืบหน้าให้นะคะ
เมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปว่ามีนักการพานโรงถูกฆ่าตายคาวงเล่าที่อุทัยธานีนะคะ
สาเหตุก็คือเมาแล้วพูดจาไม่เข้าหูกันตอนไม่เมาเรียกพี่
พอเมาแล้วเรียกไอ้ครับทีนี้ทะเลาะกันถึงขั้นฆ่ากันตาย
ล่าสุดเนี่ยออกหมายจับแล้วนะคะนายพลายแก้วพันมหาหรือแก้วอายุห้าสิบห้าปี
นักการพันโรงโรงเรียนบ้านทุ่งสงบจังหวัดอุทัยธานี
ก็ไปนั่งกินเหล้ากับนายนรงดิจเจริญหรือรงอายุห้าสิบห้าปีซึ่งก็เป็นเพื่อนกันเนี่ยนะคะ
พอเมาได้ที่ก็มีปากเสียงกันทะเลาะกันแล้วสุดท้ายฆ่ากันตายนะคะ
นายรงเนี่ยเอามีดแทงที่กลางหน้าอกเข้าลิ้นปี่ไปแผลหนึ่ง
แผลกว้างประมาณสิบเซนได้นะคะแล้วก็ที่ราวนมขวาอีกหนึ่งแผล
หางคิ้วขวาอีกหนึ่งแผลนอนตายจมกองเลือดอยู่อะค่ะ
ที่สาลาสังสรรค์ข้างบ้าน บ้านเลขที่สิบสามหมู่สอง
ริมถนนสายสว่างอารมณ์บ้านทุ่งสงบที่อำเภอสว่างอารมณ์นะคะ
จุดตรงนี้นะคะ คือตำรวจไปตรวจสอบเนี่ย
บนโต๊ะยังมีเหล่าขาวมีแก้วมีอะไรวางอยู่เลยนะคะ
มีกระเป๋ามีจานใต้โต๊ะก็มีขวดเหล้าขาวที่กินไปแล้วอะค่ะ
เกลี้ยงละสามขวด นี่คือสิ่งที่พบที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ทั้งบนโต๊ะ ทั้งใต้โต๊ะ แต่ว่าเหตุการณ์นี้มีพยาน
ก็คือคนที่นั่งล้อมวงกินเหล้าด้วยกันนะคะ ครับ
นายก้องยศ กาดธัญกรหรือในกล้อง นายนรงคล้องกังวานหรือโกร่อน
สองคนนี้อยู่ในเหตุการณ์เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างก็ร่วมดื่มเหล้าขาวด้วยกันเนี่ยค่ะ
กล้องบอกแบบนี้ค่ะคือตอนนั้นเนี่ยตัวเองก็นั่งเล่นโทรศัพท์
นั่งอยู่ฝั่งเดียวกันกับในแก้วผู้ตายนะคะนั่งอยู่ที่ลำโพง
สังเกตเห็นในแก้วกับนายรงเนี่ยเมาทั้งคู่
แล้วก็ได้ยินว่าในรงเรียกในแก้วว่าไอ้แก้ว
คือปกติก่อนเมาเนี่ยเรียกพี่แก้วพอเมาปุ๊บเรียกไอ้แก้ว
เรียกไอ้แก้วไม่พอเดินไปกอดคออีกต่างหากโอ้โห
พอเรียกไอ้ปุ๊บเนี่ยทะเลาะกันเลยกอดรัดฟัดเหวี่ยง
ในกล้องบอกเห็นท่าไม่ดีเขาก็ลุกออกมา
โกร่อนที่นั่งอยู่ข้างผู้ก่อเหตุเขาบอกว่า
ก็เท่าที่จำได้คือเหมือนในโรงพูดเรื่องครอบครัว
แล้วก็เมาแล้วเหมือนเป็นแบบพูดไม่เข้าหูกันนะคะ
สุดท้ายนอกจากจะกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันแล้วเนี่ยนะ
แทงเลยนะคะในโรงเอามีดแทง จนโอ้โหในแก้ว
เขาบอกว่าคือเขาทั้งคู่ก็พยายามห้ามนะคะ
รถจักรยานยนต์หนีไป
มันมันพกไปแล้วไอ้มีดแต่ว่ามันฟันไอ้
ที่ด้านไหนก็ด้านซ้ายใช่มั้งเพราะมันด้านขวา
แล้วมันกอดคอจ้วงแทงแบบนี้เลยไงมันจะใครใครไปห้ามหรอก
แทงตรงไหนไม่ใช่แทงคอแล้วแทงลำไส้ลำพุงนี่แหละ

ยังไงตอนนั้นคุณลุงตะโกนห้าม

แล้วคนตายก็นอนหงายแผ่แล้วมันก็

ในฐานะที่คุณลุงก็เป็นเพื่อนนะเพื่อนกันนี่แหละ

คนที่ก่อเหตุก็มอบตัวซะท่านหนี
หนีคงจะหนีไม่พ้นหรอก

ทีมข่าวของเรานะคะก็อยู่ที่จุดเกิดเหตุตรงนี้ค่ะ
เพราะว่าพยานสองคนที่เขาล้อมวงดื่มเหล้าด้วยกัน
แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์เขาก็พาไปชี้จุดให้ดูนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าตัวผู้ตายเป็นคนดี
ชอบช่วยเหลือชาวบ้านก่อนเกิดเหตุ
ก่อนที่จะมาล้อมวงกินเหล้าแล้วก็โดนแทงตายเนี่ย
ก็ไปช่วยชาวบ้านซ่อมบ้านนะคะ

ลูกสาวของผู้ตายบอกว่าพ่อเป็นนักการพันโรง
แล้วก็หารายได้พิเศษรับจ้างทำงานก่อสร้างเป็นคนดี

คนที่มาก่อเหตุเนี่ยนะรู้จักกันเคยดื่มเหล้าด้วยกัน
มาลงมือก่อเหตุอย่างโหดร้ายขนาดนี้
อยากจะให้มามอบตัวและขอขมาศพค่ะ
พ่อกลับมาหุงข้าวให้น้องกินแล้วพ่อบอกว่าเดี๋ยวพ่อจะออกไปข้างนอกหน่อยนะ แล้วน้องพ่อออกไปแป๊บนึงแล้วน้องก็ตามไป เลยไปจากพ่อ ไม่ไกลเท่าไหร่ แล้วก็เขาก็โทรศัพท์ไปบอกว่า
โดนแทง เสียแล้วนะ แล้วน้องก็กลับมา
ไม่ทันไม่ทันเขา น้องก็ทำอะไรไม่ถูกตกใจแล้วพ่อก็มา

ยังไง เดียวได้ เป็นครั้งสุดท้าย
แต่หนูก็ขอให้คนทำร้ายพ่อ

อย่าให้เกิดปัญหาอะไรเลยนะ

แทงพ่อหนูเหมือนอยู่ข้างถนน
พ่อเป็นคนดีพ่อไม่เคยมีทะเลาะเบาะแว้งกับใคร

พ่อหนูดีมากเลยนะทำแต่งานเลี้ยงลูกหาเงินให้ลูกใช้
หนูเงินขาดแคลนอะไรพ่อก็หายให้ให้ลูกได้
ตอนนี้หนูก็กลัวเหมือนกันนะพี่

กลัวเขามาทำร้ายน้องทำร้ายครอบครัวหนู

ตำรวจบอกว่าได้ออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะ

ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานี่นะคะนายนรงคนนี้นะคะ
ตอนนี้เนี่ยก็ให้ชุดไล่ล่าออกติดตามตัว
แต่ยังไม่เจอตัวตัวไม่เจอแต่เจอรถจักรยานยนต์ค่ะ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีแล้วเหมือนกับว่า
จอดทิ้งไว้ที่ในพื้นที่อำเภอสว่างอารมณ์นะคะ